ของดิฉันก็อยู่ในทะเลค่ะตู้คอนเทนเนอร์มาเพียบเลย ครับ
แล้วมีเลขด้วยอันนี้เลขเป็นอะไรรู้ไหม
เลขเป็นแสนแสนท่อนอันนี้คือไม้ยางพาราที่มันออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์
แล้วมันมาเกยหาดอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
ตู้เนี่ยยังจมน้ำอยู่ครึ่ง กลางๆ นะฮะแต่ ว่าไม้เนี่ยมันถูกซัดมาแล้วใช่ ค่ะ อุ้ย
ดูสิเห็นภาพเนี่ยไม้ยางพาราเป็นแสนท่อนแบบนี้
มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยคุณ
นี่ชายหาดใหม่หรือเปล่าแหล่งท่องเที่ยวใหม่หรือเปล่า

ขายไม้ไม้ยางพาราเป็นท่อนแบบนี้ไม่ไหวนะ

ใช่ค่ะ นี่คือที่หาดทรายรีนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกาค่ะ
เรือที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะชื่อว่าเรือสันทัศน์สมุทรสี่
ปรากฏว่ามันอับปางคุณผู้ชม อับปางที่ชุมพร ครับ
ระหว่างที่ขนตู้สินค้าจากสุราชจะไปท่าเรือแหลมชะบัง
แล้วลูกเรือเนี่ยนะก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อุทยาน
แห่งชาติหมู่เกาะชุมพรแล้วเรือประมงที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ก็ต้องช่วยจนท้ายที่สุดเข้าฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ มันกระจัดกระจายมันลอยเท้งเต้งอยู่ในทะเลไปหมดแล้ว
ก่อนหน้านี้นะบริษัทเจ้าของเรือเนี่ยจะพยายามรวบรวมตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็ผูกไว้ที่เกาะเสม็ดเกาะลังกาจิล
เพราะว่าจะรอเก็บกู้พวกตู้คอนเทนเนอร์แบบเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าคลื่นลมคุณผู้ชมมันแรงมาก ตู้คอนเทนเนอร์มันก็เลยหลุด
แล้วก็ลอยอยู่ในทะเลนี่แหละค่ะทีนี้ตอนนี้นะ
ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบทำให้เรือประมงพาณิชย์เนี่ยก็ กลัวไงครับ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าฉันเอาเรือประมงออกเดินเรือฉันจะไปชนกับเหล่าตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้
แล้วมันจะทำให้เรือแตกเรืออับปางไหม นอกจากตรงหาดทรายรีแล้วเนี่ย
ยังเจอตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่หาดผาแดงอีกห้าตู้ค่ะแล้วก็ชายหาดหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพรอีกสามตู้
สองหาดเนี้ยตู้คอนเทนเนอร์มันไม่ได้แตกไง ไม้ยางมันก็เลยไม่ได้ลอยเกลื่อนมาเหมือนตรงหาดทรายรี ครับ
ทีนี้ถามกำนันค่ะกำนันตำบลหาดทรายรีเนี่ยบอกว่า
ตำรวจสภปากน้ำชุมพรแล้วก็ฝ่ายปกครองจัดกำลังแล้วนะคะ
ปพรคอยดูแลทรัพย์สินในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ชาวบ้านเขาก็ให้ความร่วมมือค่ะในการช่วยกันดูแลสอดส่อง
วันนี้เชื่อว่าน่าจะมีการระดมกำลังกันเคลียร์พวกไม้ยางพารา
ที่มันเกลื่อนหาดรวมถึงตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้ด้วยนะคะ